เมื่อวานนี้พี่บอลเชิญยิ้มเขาพร้อมด้วยคณะนะฮะเดินทางไปเล่นคอนเสิร์ตที่สกลนคร
คุณผู้ชมดูบรรยากาศกันหน่อยนะก่อนถึงเวลาทำการแสดงแวะหน่อยสกลนครทั้งทีแวะเยี่ยมพี่แจ๋ว
พี่แจ๋วเป็นใครเมียพี่โรเบิร์ต โรเบิร์ตสายควันนะคะเพราะว่าตอนนี้พี่แจ๋วเองเขาก็ใช้ชีวิตอยู่ที่จังหวัดสกลนครค่ะ
เปิดมินิมาตรเล็กนะคะด้านข้างก็เป็นร้านตัดผมด้วยโลโก้ร้านเนี่ยชัดเจนเนี่ยเป็นรูปของพี่โรเบิร์ตค่ะ
และในร้านก็แต่งเอาไว้ด้วยรูปของพี่โรเบิร์ตอีกนะคะเผื่อว่าใครที่เป็น เอฟ ซี ผ่านไปผ่านมา

บอลก็พาเดินชมบรรยากาศทั่วเลยคุณผู้ชม
แล้วต้องบอกว่าตลอดการไลฟ์ของพี่บนนี้นะ

หลายคนบอกว่าโอ้โหเห็นพวกพี่รวมตัวกันแบบนี้แล้วนึกถึง
คิดถึงพี่โรเบิร์ตจริง คิดถึงบรรยากาศเก่าๆ
ผัดได้ถึงความผูกพันพี่น้องในวงการตลกที่มีให้กันค่ะ

แต่พี่บอลแล้วก็เพื่อนยังคงแวะเวียน

ทุกท่านคงจะรู้จักดีนะฮะ
วันนี้เรามาสกลเราก็ต้องแวะมาหา

นี่คือร้านป้าแจ๋วนะฮะมินิมาร์ทอยู่ที่สกลนครนะฮะ
ความรักและคิดถึงเนอะเราเคยอยู่ด้วยกันผูกพันกัน
ทุกคนใครที่บอกคิดถึงป้าแจ๋วอยากเจอป้าแจ๋ว
ผมอยากทุกคนอะ ถ้ามีเวลาคุณผ่านมา
มานั่งกินข้าว มานั่งถ่ายรูปป้าแจ๋วมาให้กำลังใจ

มันเป็นอะไรที่ รู้สึกทำให้เขารู้สึกกระชุ่มกระชวยหัวใจนะ อืมเนี่ย เพื่อนพ้องในวงการไม่ทิ้งกันนะคุณผู้ชมใครผ่านไปผ่านมาใครเป็น เอฟ ซี เอ่อพี่โรเบิร์ตสายควันก็แวะเวียนไปอุดหนุนร้านของภรรยาพี่โรเบิร์ตกันได้พี่แจ๋วนะคะมีทั้งมินิมาร์ทร้าน อาหาร ตามสั่ง นะคะ ค่ะอยู่สกลเนาะนี่ ไง